และอากาศสภาพอากาศที่เป็นแบบไหนนะคะ

อากาศเช้านี้ในฮ่องกงเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
มีลมเย็นพัดไปพัดมาเป็นระยะระยะนะครับ
อากาศก็คล้ายกับพื้นที่ตอนบน
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานบ้านเรานั่นเองแหละครับ

นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็สการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้ว
ดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่จะเดินทางมาที่นี่มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยครับ
เพราะว่าถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะเย็นสบายแบบนี้
แต่ว่าบางวันก็มีโอกาสเกิดฝนด้วย
สภาพอากาศที่นี่เป็นอย่างไรมาติดตามกันครับ
เกาะฮ่องกงนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
คนไทยนิยมไปกันมากในแต่ละปีครับ
ซึ่งจริงแล้วที่นี่เนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีแล้วครับ
แต่ว่าช่วงที่จะมีคนไทยเดินทางไปมากที่สุดเนี่ยนะครับ
ก็คือช่วงปลายปีต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นปีครับ
เพราะว่าสภาพอากาศนั้นจะเย็นสบายครับ
เฉลี่ยแล้วอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้น
และช่วงเดือนที่มีคนเดินทางไปท่องเที่ยวเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ
ก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับ
ช่วงเวลาดังกล่าวอย่างที่บอกไปนอกจากสภาพอากาศจะดีแล้ว
ยังมีเทศกาลต่างมากมายรอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มัสช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รวมไปถึงหนึ่งเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ก็คือเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง
แล้วก็ชมความสวยงามของแสงไฟที่ประดับประดาบ้านเรือแล้วก็ตามอาคารต่างๆ
นี่แหละครับถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของเกาะฮ่องกงแห่งนี้ครับปกติ
แล้วเนี่ยนะครับเกาะฮ่องกงมีทั้งหมดสี่ฤดูนะครับ
ฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วง
ส่วนตอนนี้อยู่ในช่วงของฤดูหนาวนั่นเอง
ซึ่งก็จะกินระยะเวลาตั้งแต่เดือนธันวาคมต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
อากาศก็จะครับคล้ายครับคลากับพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานบ้านเราเนี่ยแหละครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยแล้วภาคพื้นจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียต
อากาศในช่วงนี้จะเย็นสบายครับความชื้นต่ำ
บางปีเนี่ยนะครับอุณหภูมิอาจจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียสก็ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่บน cable car นะครับแล้วก็
ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ไกลณขนาดนี้

ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อสภาพอากาศของเกาะฮ่องกงแห่งนี้เลยทีเดียว

แต่ว่าช่วงกลางวันแดดอาจจะแรงนะครับ

ยังไงใครที่จะมาก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
มาถึงตระเตรียมเครื่องแต่งกายให้ถูกต้องด้วยนะครับ
แต่ที่แน่มาที่เกาะฮ่องกงแห่งนี้

ก็คือการไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ช่วงรู้ก่อนร้อนหนาวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ